สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสุดสัปดาห์นี้เป็นอีกช่วงที่ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักตกกระจายทั่วทั้งประเทศนะคะเกิดจากอิทธิพลจากมรสุมฝนที่ตกประจำตามฤดูกาล
นั่นเองค่ะคุณผู้ชมทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะมีฝนตกเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะไปไหนเนี่ยต้องวางแผนก่อน
ส่วนพี่น้องเกษตรกรนะคะต้องระวังโรคในสัตว์ในช่วงหน้าฝนกันด้วยค่ะ

ระวังโรคปากเท้าเปื่อยในสัตว์เลี้ยงค่ะตระกูลเท้ากีบวัวและควายค่ะ

เช่นเดียวกันเลยต้องระวังควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์ปีกเป็ดไก่และนกค่ะ

ต้องระวังโรคโคนเน่าในไม้ผลจากการขังของน้ำค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้นะคะระวังหนอนในพืชไร่และไม้ผล
ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ช่วงนี้นะคะฝนตกกระจายทั่วประเทศพกร่มกันด้วยค่ะคุณผู้ชม

เกิดดินถล่มซึ่งดินถล่มครั้งนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะว่าได้พัดนำเอาบ้านทั้งหลังนะคะลงไปในทะเลค่ะ
คลื่นได้ซัดบ้านออกไปนอกทะเล
จนในที่สุดนะคะได้จมหายไปต่อหน้าต่อตาผู้ที่อยู่อาศัย
แต่ว่าเคราะห์ดีค่ะที่ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ